ดูกันต่อนะครับยังคงอยู่ในแวดวงของพระสงฆ์คราวนี้
เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกันพระกับรถหรู

เบื้องต้นก็คือว่าการหลีกเลี่ยงภาษีต่าง
การนำเข้ารถแล้วก็มีการจดประกอบดัดแปลงต่างๆนะครับ
สำหรับสมเด็จช่วงรถหรูโบราณนะครับ

รวมทั้งอีกหนึ่งท่านนั่นก็คือหลวงพี่น้ำฝนวัดไผ่ล้อมครับ
พันตำรวจเอกภัยศิษฐ์วงเมืองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ในความครอบครองของสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์
หรือสมเด็จช่วงเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญ
การนำเข้าเครื่องยนต์โดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
และมีการปลอมแปลงเอกสารการนำเข้า
ทำให้เข้าข่ายเจตนากระทำผิด
ฐานร่วมกันลักลอบหนีศุลกากร หรือซื้อและรับไว้ด้วยประการใดๆ ซึ่งของหนีภาษีศุลกากร ตามพระราชบัญญัติศุลกากรนะครับ ส่วนรถอีกหนึ่ง
ก็คือรถที่วัดไผลล้อมนั่นเอง
ใช้เครื่องยนต์ของรถยี่ห้อจากัว
ซึ่งอยู่ในความครอบครองของพระครูประหลัดสิทธิวัฒน์
หรือหลวงพี่น้ำฝนเจ้าอาวาสวัดไผลล้อม
จากการตรวจสอบเนี่ยพบว่ามีการนำเข้ารถ
มาจากสหรัฐอเมริกาด้วยการแยกชิ้นส่วน
แล้วก็มีการปลอมแปลงลายเซ็นผู้นำเข้า
จึงเข้าข่ายฐานความผิดเลี่ยงภาษีอากร
นอกจากนี้ยังตรวจพบผู้กระทำความผิด

จำนวนสี่คนนะครับจับกลุ่มได้แล้วหนึ่งคน
ส่วนผู้ครอบครองรถดังกล่าวจะมีความผิดฐานร่วมกัน
มีไว้ครอบครองซึ่งสินค้าโดยรู้ว่าเป็นสินค้า
ที่ไม่ได้เสียภาษีหรือเสียภาษีไม่ครบถ้วน
ขณะนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติม
แล้วก็รอผลการพิจารณาเรียกเก็บอากร

โดยอาจจะมีการเชิญสมเด็จช่วงเข้าชี้แจงเพิ่มเติมอีกครั้ง
ซึ่งเรื่องนี้หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติม